ถ้าพูดถึงงานเดินแบบนะคะคุณผู้ชมต้องมีชื่อของ
อย่างงานล่าสุดนี้ค่ะศรีอยุธยาสองนะคะ

ที่ได้นำเสนอความสวยงามอย่างไทยแบบนี้
ก็อยากให้ต่างชาติรู้ว่าชุดไทยยิ่งใหญ่จริงค่ะ
เหมือนชุดไทยเองเขาก็จะค่อนข้างมีแพทเทิร์นที่พอดี

คือแบบเอวพอดีตัวพอดีคอก็ต้องตรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยิ่งพอใส่รัดเก้าแบบนี้เนี่ยก็จะแบบ
ก็ต้องคอตรงนิดนึงแต่ว่าแพนว่าชุดไทยทุกชุดมีความ
งดงามมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งก็จริงดีใจที่มีโอกาสได้ใส่ค่ะนะ
ตอนนี้มีโอกาสได้ไปเดินแฟนโชว์ในนามของแบรนด์ไทย
ซึ่งส่วนมากก็จะไปด้วยเป็นผ้าไทย
อาจจะเป็นประยุกต์อะไรอย่างนี้ค่ะก็มีหลากหลายรูปแบบ
ซึ่งก็ได้รับเรียกว่าได้รับความชื่นชม

ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหรือความเป็นไทยของเราเองก็ตามอะไรอย่างนี้ค่ะ